คุณผู้ชมคะใครที่ต้องการจะไปงานนามัศกาลรอยพระบาทพลวง
ที่เขาคิชกูจังหวัดจันทบุรีต้องฟังกันดีๆเลยนะคะ
ปรากฏว่าเจอปัญหาค่ะเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้ว่า
เรื่องของการจัดคิวรถต้องไปซื้อช่องไหน
หรือว่าจะซื้อตัวผ่านด่านอุทยานต้องซื้อช่องไหนก็เลยมีความล่าช้าแล้วก็วุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ
บรรยากาศบริเวณคิวรถวัดพลวงที่ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
วันนี้ถือเป็นวันแรกของการเปิดให้ผู้แสวงบุญพุทธศาสนิกชนแล้วก็ประชาชน
ขึ้นไปนามัศกาลสักการะรอยพระพุทธบาทพลวงบนยอดเขาคิชกูฏอย่างเป็นทางการค่ะ
ตามข้อกำหนดใหม่ด้านการบริหารจัดการงานนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงประจำปี สองพันห้าร้อย
มีมติเห็นชอบร่วมกันระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏทหารแล้วก็คณะสงฆ์เก้าวัด

มีคนที่ต้องการเดินทางไปนามัศกาลหลายพันคนนะคะ
เดินทางมาตลอดคืนจนถึงรุ่งเช้าค่ะ
เนื่องจากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตรงกับเทศกาลตรุษจีนพอดี
หลายคนตกค้างอยู่ที่ลานจอดรถวัดพลวงนะคะ
เพราะว่าตามข้อตกลงใหม่ที่ว่ามา
กำหนดให้เริ่มการเดินรถตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องการจำหน่ายตัวบัตรคิวรถด้วย
คือเขาแยกจุดจำหน่ายกันนะคะ
มีจุดที่จำหน่ายตัวบัตรคิวรถจุดหนึ่ง
จุดที่จำหน่ายตัวผ่านด่านอุทยานอีกจุดหนึ่งรวมเป็นสองช่องทาง
แต่หลายคนเข้าใจว่าสามารถซื้อตัวทั้งสองใบได้ในช่องทางเดียวค่ะ
นอกจากนี้ยังมีปัญหาที่ผู้ที่จะเดินทางขึ้นไปนามัศกาลเนี่ย
ไม่ได้จัดเตรียมเอกสารแสดงตัวตนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่
ก็เลยเกิดความล่าช้าขึ้นไปอีก
ส่วนอีกหนึ่งปัญหาที่ยังเกิดจากการไม่ทราบจุดคิวรับส่ง
ขณะที่คณะผู้จัดงานกำหนดเอาไว้ สาม จุดหลักเนี่ยนะคะ
จุดหลักที่ว่ามีคิวรถบริเวณวัดกระทิง
คิวรถที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูธ
แล้วก็คิวรถบริเวณวัดพลวงค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งประชาสัมพันธ์
ให้กระจายออกไปขึ้นรถตามจุดจอดรถอีกสองแห่งด้วยนะคะ
พอตกบ่ายคลื่นผู้แสวงบุญ
ก็ค่อยเริ่มทยอยเดินทางขึ้นไปกันอย่างต่อเนื่อง

เจ้าหน้าที่งดจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มตลอดเส้นทางนะคะ
ตั้งแต่ลานพระศิวรีไปจนถึงรอยพระพุทธบาท
แล้วก็ไม่อนุญาตให้นำเครื่องสักการะดอกไม้ทูบเทียน

ก็จะให้วางได้แค่เฉพาะบริเวณลานพระศิวรีเท่านั้นค่ะ
เพื่อจะให้ผู้ที่ขึ้นไปนามัศกาลได้เห็น

ส่วนการเปิดนามัศกาลศักระรอยพระพุทธบาท

จะเปิดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
รวมทั้งหมดก็เป็นระยะเวลา หกสิบ วัน
คะ สี่ห้าสี่ครับสี่ห้า
เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางไปก็ต้องเช็คกันดีด้วยนะคะ
จุดจอดจุดรับคิวรถเนี่ยสามจุดด้วยกัน
รถออกแปดโมงเช้าก็ต้องเตรียมตัวกันดีๆด้วย ค่ะ